เป็นความคืบหน้านะครับที่บอกว่ามีวัยรุ่นเนี่ยสองฝั่งเนี่ยนะครับ
กว่าคนเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่ามีเด็กวัยสิบห้าปีถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
มาดูความคืบหน้าล่าสุดกันหน่อยนะครับ

ในคืนเกิดเหตุสองกลุ่มมาสอบปากคำครับ
ฝั่งเนี่ยสามสิบกว่าคนส่วนใหญ่เป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยนะฮะ

มีเยาวชนอายุสิบหกในกลุ่มนี้ยอมรับนะฮะ

แต่ว่าไม่ได้ไปยิงไปยังผู้ตายนะฮะ
แต่ว่าตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การครับเพราะวัยรุ่นที่อยู่ในที่เกิดเหตุหลายคนต่างให้การยืนยันนะว่าวัยรุ่นสิบหกคนนี้แหละเป็นคนยิงปืนใส่ผู้ตายตำรวจก็เลยคุมตัววัยรุ่นรายนี้ไปค้นหาปืนนะครับ
มีรายงานบอกว่าหลังจากที่ตำรวจครับไปค้นปืน
ก็พบนะฮะพบปืนจริงๆพอตรวจสอบแล้ว
ไม่ตรงกับปืนที่ใช้ยิงผู้ตาย นะครับ

นอกจากนี้ครับมีเยาวชนคนหนึ่งฮะ

ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำเมื่อคืนนี้ครับ
ส่วนผู้ตายครับอยู่กลุ่มมัจจุราชทางรถไฟนะฮะ

เคลียร์กันหน่อยสิมีปัญหากันครับ
รวมทั้งมีวัยรุ่นจากกลุ่มอื่นด้วยที่มายังที่เกิดเหตุนะครับ
โดยที่ปลื้มเนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนเป็นคนยิงผู้ตายครับ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุมากันหลายกลุ่มด้วยนะฮะ
สุดวันนี้ครับนายพินโยขันทอง อายุสี่สิบหกปีครับ
ไม่ใช่หัวโจกด้วยไม่ใช่หัวหน้าแก๊งนะฮะแต่ยอมรับว่าลูกชายอยู่ในคืนเกิดเหตุ
แต่ไม่เกี่ยวข้องและขอความเป็นธรรมครับที่มีการบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งซุ้มโจร
ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับข่าวนี้ลูกชายเสียหายครับอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายคุณพิญโยนั้นกราบขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
วิงวอนสังคมว่าอย่าตัดสินลูกชายของเขาไปก่อนฮะ
จะเอ้ยมาดิเก๋าเหรอเจ๋งเหรอมันต้องมีครับแบบเด็กกำลังห้าว ชอบความท้าทายอยากลองอยากรู้แต่ผมไม่เชื่อว่าลูกผมจะ เป็นคน เป็นหัวโจกเหมือนมีข่าวออกมาบอกว่าปื้มเป็นหัวหน้าแก๊ง ซุ้มโจร
ปื้มขอโทษ ปื้มไม่น่ามาหาเพื่อนเลย
แล้วอย่างนี้ลูกผมนะครับจะกล้าไปแล้วผมอยากให้สังคม
แล้วก็คนที่พูดว่าลูกผมเป็นหัวจุก เปลี่ยนคำพูดครับ
ในฐานะที่คุณพ่อเป็นผู้ปกครองของฝั่งของแก๊งซุ้มโจรอยากจะฝากขอโทษไป อย่าว่าซุ้มโจร
อยากจะฝากขอโทษไปถึงครอบครัวผู้สูญเสียยังไงบ้างคะ
คนเราครับไม่อยากให้เกิดตรงนี้แต่ในเมื่อมันเกิดแล้ว
ถึงลูกผมจะไม่ได้ทำ ผมก็ อยากขอแสดงความเสียใจกับ
ครอบครัวของน้องอาอาอะไรนะอาชินหรืออาอะไรนะ อามีนนะครับ
ปลื้มไม่ได้ทำแต่ผมในนามของพ่อน้องปลื้ม
ขอให้น้องไปสู่สุขตินะครับ
ถ้าผมเป็นพ่อผมกราบขอโทษแทนลุงปลื้มด้วยนะครับลุงปลื้มไม่ทำผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ที่ปลื้มตกเป็นเป้าหมาย
นะครับทำไม่ทำไม่รู้นะแต่ว่าอยู่ในคืนเกิดเหตุด้วยเนี่ยนะครับ
พ่อต้องมานั่งขอโทษเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ทางตำรวจครับผู้กำกับสนประเวทนะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ในระหว่างการสอบปากคำครับ
โดยขณะนี้ยังไม่สามารถออกหมายจับใครได้นะครับ
อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานแต่ว่าคดีคืบหน้าไปมากแล้ว
ภายในสองวันนี้แหละครับจะดำเนินการได้ครบถ้วนนะครับ
เบื้องต้น ตำรวจดำเนินคดีในส่วนของวัยรุ่นที่รวมตัวกันก่อเหตุในความผิด
เรื่องของหนึ่งก็คือการทะเลาะวิวาท
สองพกพาอาวุธมีดพกพาอาวุธปืนนะครับ
ทำประวัติเก็บเอาไว้ซึ่งตนขอยืนยันว่าจะสามารถจับคนที่ยิงผู้เสียชีวิตได้อย่างแน่นอนนะฮะ
ทางผู้กำกับการสอนอประเวทบอกนะครับ ค่ะ